จำในนุ้ยได้ไหมที่ไปลอดลอดใต้เมนอะ อ๋อ
ที่ขันเป็นไก่หมอนเป็นหมาหัวเราะ

อ่าทันทีที่ไปถึงปกติเราจะให้ดูปฏิกิริยาของหมอปลา

รอบนี้ดูปฏิกิริยาของนายนุ้ยครับ ค่ะ
มันเป็นแบบนี้เหรอ ค่ะ เป็นแบบ อาการประมาณนี้ เขาคุมตัวเองไม่ได้หรือคุมได้หรือเขาไม่รู้ตัว ไม่รู้ตัวค่ะ จะมาก็มาเลย บางบางครั้งก็อยาก เอาพี่ขอโทษแล้วถ้าขี่มอเตอร์ไซค์เลยต้องหงายหลังดิ ก็ผมก็จะจอด
มาแต่อาการคุณนุ้ยเนี่ยมาก่อนเลยคุณผู้ชมตัวสั่นๆมือสั่นๆแบบนี้ เมื่อวานที่เราอ่านข่าวไป

มีอาการแต่ตามองหมอปลาอยู่นะ
ที่ปากช่องนครราชศรีมาครับ
นุ้ยหรือชื่อจริงคือชัยสมบูรณวลใย
ก็ส่งเสียงร้องออกมาแต่หมอปลาไม่ได้มีอาการอะไร
หลังจากนั้นหมอปลาก็สอบถามข้อมูลจากนายนุ้ย

ขอให้พี่นุ้ยนั่งลงกับพื้น

นั่งแล้วก็ตอนนี้จับมือก่อนนะ
อยากรู้ว่าสั่นหรือเปล่า พอให้นั่งลงกับพื้นเหยียดเท้าออกหน้าบ้าน
แล้วก็ให้ นักข่าวไทยรัฐทีวีครับ
คุณไกด์ธนกรเนี่ยนี่ให้เหยียดขาแล้ว
เอามีดหมอมาไกด์เอามีดหมอมา

แบบนี้นี่เสียงอะไรเสียงไก่เหรอ?
เหมือนไก่ขันใช่ไหมคุณผู้ชมลองดูช่วง

มานะ โทษนะครับพี่
คุณนุ้ยกรีดร้องมาจนไม่รู้ว่าเป็นสัตว์ชนิดใดแล้วคุณผู้ชมฮะ
จากนั้นหมอปลาก็ทำพิธีครับให้ผู้หญิงคนหนึ่งไปนั่งข้างตัวคุณนุ้ย
ที่นอนอยู่บนพื้นนะให้ดูหน่อยว่า ในตัวคุณนุ้ยมีวิญญาณหรือสัมภเวสีตนใดหรือเปล่า
หลายเลยล่ะหลายเลยล่ะ วิญญาณจำนวนนี้ติดตามมาตั้งแต่ในนุ้ยไปลอดใต้เมนที่วัดแห่งหนึ่งในกรุงเทพ
ก็เลยมีอาการชักกระตุกครับแล้วก็กรีดร้องออกมา
เสียงเหมือนไม่ใช่มนุษย์แต่น่าจะเป็นสัตว์
หมอปลาก็ยกคณะพากันไปที่เมนวัดใกล้ครับ
คือไม่ได้มาที่วัดในกรุงเทพนะไปวัดแถวนั้นน่ะ
ให้ทำพิธีปลดปล่อยดวงวิญญาณครับ ค่ะ
ระหว่างทางเนี่ยทั้งญาติทั้งนักข่าวต้องช่วยกัน
นี่พาคุณนุ้ยขึ้นหลังกระบะใช่ไหมต้องจับ ตัวไว้ดูผะอืด ผะอม ต้องจับด้วยนะ อา อุ๊ย

พอไปถึงวัดคุณนุ้ยพยายามขัดขืนด้วยนะไม่ยอมเข้าไป

ทุกคนก็ช่วยกันจับตัวในนุ้ยไปที่ด้านข้างเมน

เข้าไปผูกสายสินโยงมาโยงมาผูกที่หัวของคุณนุ้ยเขา

เอาสายสินมาโยงผูกหัวในนุ้ยแล้วก็จุดเทียนเอาไว้ด้านข้างในเมน
ทันทีที่เริ่มพิธี นายนุ้ยอาการเป็นยังไงดูอีกรอบหนึ่งครับ
พวกเราอุ่นไง

แรงเยอะเหมือนกัน ค่ะ อันนั้นก็แรงเยอะ

ตัวเย็นชิบเลยใช่ไหมดอมตอนที่ทำพิธี
โหคุณนุ้ยจับตัวไปเย็นเชียบเลยนะ
แล้วหมอปลาบอกกรณีนี้เนี่ยหนัก

พอคุณนุ้ยตัวเย็นจับไปตัวเย็นปุ๊บ

มีทางเดียวคือต้องพากลับไปรักษาที่บ้านของเขา
สักสิบห้าวันเดี๋ยวจะหายเป็นปกติครับ
ก็คือไปอยู่เพชรชบุรีกับหมอปลาเลย
คือบางช่วงเนี่ยคุณนุ้ยก็ให้สัมภาษณ์ได้นะ
ใช่ คุยเป็นปกติได้เลย ซึ่งการที่คุณนุ้ยไปลอดใต้เม

หมอปลาบอกไม่ใช่สิ่งที่ทุกคนจะเจอนะ
พี่เบิร์ตหรือไอ้ผมก็ได้ผมผมไปลอดใต้เมน

แต่คุณนุ้ยน่าจะหนึ่งในล้านนะ

นี่ไงกำลังถามว่าแบบคนจิตอ่อนอะไรอย่างนี้ป่ะ
ที่แบบเห็นสิ่งแบบสิ่งลี้ลับอะไรอย่างนี้
ส่วนในนุ้ยก็บอกว่าโอ้โหผมเหนื่อยเหมือนใจจะขาดเลยนะ

แล้วเขารู้สึกตัวไหมตอนที่หมอปลาทำพิธีอยู่น่ะ
ก็รู้สึกตัวบ้างไม่รู้สึกตัวบ้าง

ตอนที่ตัวคุณนุ้ยเข้าไปใต้เมน

แต่ก็ยินดีจะไปรักษาที่บ้านหมอปลาเพราะ ว่าตัวเขาเองก็อยากเป็น ปกติแล้วไม่อยาก เป็นแบบนี้ ใช่อยากหายครับ ค่ะ อืมโอ้เขาก็อยากหาย